หวังปฏิหารค้นหาลูกเรือหลวงสุโขทัย
ยังมีอีกยี่สิบสามชีวิตรอการค้นหาอยู่นะฮะ

ตอนนี้ต้องหวังพึ่งปฏิหารจริงแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวตัวไม้

ใช่ค่ะดูสิคะกลางหน้ากระดาษเลย
ปูพรมค้นหาเลือนราง
วัน ยี่สิบสาม ชีวิตไร้ชะตากรรมค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้ว

เราจะไปติดตามปฏิบัติการค้นหากัน
เริ่มกันที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือ
กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
สโมสรศัลยบัตรกองทัพเรือ
ขอไปฮะกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบ

ญาติของกำลังพลที่ศูนย์หาย
มารอฟังความคืบหน้าใน การค้นหา ค่ะ
มากันเป็นหลายสิบคนเลยญาติญาตินะครับ
ร้อนใจไม่สบายใจ

แล้วเนี่ยพี่เบิร์ตคือครอบครัวเนี่ยนะมาปักหลักอยู่ตรงนี้เลย
รอว่าเรือหลวงที่ไปช่วยเนี่ย
จะกลับเข้าฝั่งมาแล้วจะมีรายชื่อของลูกหลานฉันไหม

บรรยากาศแบบนี้นะผมเคยผมเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ

พอเจ้าหน้าที่เดินมาเท่านั้นญาติลุกกันพลึบเลย ใช่

ถือกระดาษเดินผ่านผ่านมาเรื่องอื่นนะ

คือส่วนใหญ่เนี่ยยังมีความหวังผมก็มีความหวัง
พวกเราก็มีความหวังครับที่จะเจอกำลังพลที่สูญหายปลอดภัย
ญาติของกำลังพลผู้เสียชีวิตนะฮะ
ทั้งหกนายเนี่ยก็ไปที่ศูนย์ประสานงานเหมือนกันนะครับ
เพื่อจะเตรียมเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสีย
คุณผู้ชมครับนี่ฮะ กอดคอกันร้องไห้

ทีมข่าวได้คุยกับนางแก้วมณีพิมพี
ภรรยาของพันธาเอกอำนาจพิมพี
สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน
และรักษาฝั่งผู้เสียชีวิต
แก้วมณี นะฮะ
คุณแก้วมณีเปิดใจทั้งน้ำตาถึงความรู้สึก

สามีเป็นหนึ่งในหกของผู้เสียชีวิต
จึงมารอรับเพื่อให้สมเกียจ
ของลูกผู้ชายชาติทหารที่ทำงานเพื่อชาติ
จนลมหายใจสุดท้าย
จากนั้นครอบครัวของทหารเรือทั้งหกนาย
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง

ถือรูปสามี ในชุดกำลังพลฝีพาย
ไปที่ฝูงบินสองนะครับ
ฝูงบินสองหน่วยบินเรือหลวงจักรีนรเบศ

เพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ซีฮ็อกสองนายนะครับ

ไปยังอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลำนี้ฮะ
เพื่อไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

ได้เตรียมการดูแลญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิต
อย่างสุดกำลังครับอย่างสุดกำลัง
คุณผู้ชมครับหลังจากตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จสิ้น
ภรรยาของพันธาเอกอำนาจได้เปิดใจกับทีมข่าวอีกรอบ

คนอื่นใครเดือดร้อนช่วย และเป็นคนที่รักครอบครัวรักลูก
ก่อนที่เรือหลวงสุโขทัยจะอับปางสามีโพสต์ภาพ
ข้าวของบนเรือกระจัดกระจาย และขอความช่วยเหลือครับ
คุณผู้ชมภาพนี้ฮะเนี่ยครับเห็นพี่อำนาจไหมเนี่ยฮะ
พี่อำนาจยืนข้างหน้าเนี่ย ช่วยผมด้วย
เรือกำลังจะจม พิกัด ศูนย์เก้าศูนย์ ห่างฝั่งบางสะพานน้อย ยี่สิบ ไมล์
โอ้โหนี่เรือมันคงโครงคงซัดหมดแล้ว
หลังจากครอบครัวทราบข่าวก็พยายามติดต่อพันจ่าพันจ่าเอกอำนาจอยู่ตลอดนะครับ
โดยพันธาเอกอำนาจส่งรูปขณะสวมเสื้อชูชีพอยู่ในเรือ
ส่งมาให้ภรรยาพร้อมข้อความบอกว่าโอ้โหผม ป๋ารักแม่
ลูกนะ ป่าจะกลับไปหา จะจมแล้ว

การรอคอยสองวัน มีความหวัง หวังว่าเขาจะกลับมา
เพราะว่าเขาบอกว่าเขารักแม่กับลูกมากเดี๋ยวเขาจะกลับมาหา
เขาก็ฝากข้อความไว้ ก็รอว่าเขาจะกลับมา
แต่เขาไม่กลับมา หาแม่กับลูกเลย
แต่เราก็ภาคภูมิใจว่าเขาเป็นชายชาติทหาร
เขาทำดีที่สุดแล้ว ในชีวิตชาติทหารของเขา

คือดูข่าวหรือว่าอ่านข่าว น้ำแข็งเชื่อว่าหลายคนก็ไม่อยากฟังข่าวแบบนี้

มาดูขั้นตอนในการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดเผยรายชื่อของพันจ่าเอกจิรวัตรเจริญศิลป์
ซึ่งตอนแรกปรากฏรายชื่อในกลุ่มผู้เสียชีวิตแล้วนะ
แต่ภายหลังมีการแก้ไขข้อมูลครับ ค่ะ
ว่าเป็นรายชื่อผู้สูญหาย
เรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าก่อนหน้านี้คือ

เลยคาดว่า เป็นชื่อของพันจ่าเอกจิรวัตรเจริญศิลป์ อืม
พบว่าไม่ใช่ศพของพันธาเอกจิรวัตรครับ
แต่เป็นพันธาเอกสมเกียรติหมายชอบ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องโทรกลับไปหาทางญาติ
เพื่อแก้ข่าวเพื่อแจ้งข่าวใหม่ครับ
คุณผู้ชมฮะผมขออนุญาตให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงครับ
เรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับ
ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครหรอกแต่ผมพอมีประสบการณ์ทางด้านนี้
การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเนี่ยนะครับ
เป็นไปได้เอาญาติฝ่ายแม่ไป
แม่ไปยิ่งดีแม่นสุด
แม่ของผู้เสียชีวิตไปดีที่สุดครับแม่นที่สุด
หรือไม่ก็ต้องเป็นทางญาติฝ่ายแม่นะ
หรือถ้ามีลูก ลูกสาวก็ได้ ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งแม่ไป ครับ
จะชัดเจนใกล้เคียงที่สุดสำหรับการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับ
ผมไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นกับใครแต่ถ้าสมมุติว่าได้รับทราบข้อมูลนี้ก็
นะนำไปใช้ได้ ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งหกนายนะครับ
ตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ครบทั้งหมดแล้ว ประกอบไปด้วย พลเรือโทขออภัยครับ
ขออภัย เรือโทสามารถแก้วผลึก พันจ่าเอกสมเกียรติหมายชอบ
พันจ่าเอกอัชชาแก้วสุพรรณพันจ่าเอกอำนาจพิมพี
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล พลทหารอัครเดชโพบัตร
ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าทั้งหมด ขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำครับ
คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมครับสิ่งที่น้องน้ำแข็งจะเล่า
แล้วก็จะอ่านต่อไปนี้ เราจะชี้เห็นถึงความพยายามของ ค่ะ
ชายชาติทหารในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนหันหารด้วยกัน ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เห็นถึงความสำคัญก็คือ
เสื้อชูชีพมันสำคัญจริงครับ ใช่
นี่คือที่พี่เบิร์ตพูดพี่เบิร์ตกำลังพูดถึงหมอแชมป์
หมอแชมป์คือคนหนึ่งที่อยู่บนเรือค่ะ แล้วเป็นคนที่คือเป็นคุณหมอด้วยนะ พยายามช่วยชีวิตกำลังพลคนอื่นๆน่ะ ครับ เออ
พอกระโดดลงไปที่น้ำแล้วนี่ค่ะหมอแชมป์บอกว่ายังไงรู้ไหม
นู่นไหว้ไปตรงนู้นทุกคนมีสตินะ
มีชูชีพไม่จมไม่ตาย

คือหมอแชมป์บอกว่าแบบเฮ้ยรอดแล้วนะ
พี่ขอชูชีพได้ไหม ถอดมาให้พี่ได้ไหม พี่จะไปช่วยคนอื่นอีก คุณผู้ชม ภารกิจของหมอแชมป์ยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือชีวิตหลาย ๆ คนที่รอดมานะคะ ถอดมาได้ไหม เอาไปทำไมอะ
แล้วคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมดูคลื่นในทะเล คลื่นมันแรงขนาดเนี้ยแต่หมอแชมป์ตัวเองอะรอดแล้วนะจริง ๆ แล้วอะช่วยคนอื่นอีกคนนึงรอดแล้วนะ ถูกต้อง
แต่ยังต้องออกไปช่วยด้วยความที่เป็นหมอ
แล้วถามว่าตอนนี้หมอแชมป์ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมเราเจอแต่กระเป๋าหมอแชมป์
แต่ตัวหมอแชมป์เนี่ยคืออยู่หนึ่งในยี่สิบสามคนที่ยังหาอยู่อะค่ะ
แปลว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าหมอแชมป์จะเป็นยังไง

เราจะเจอหมอแชมป์ในสภาพที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนะคะ
เรื่องของหมอแชมป์ถูกถ่ายทอดจากหนึ่งกำลังพล

เป็นพลเรือแตรหลวงเรือหลวงสุโขทัยนะคะ

หมอแชมป์น่ะว่ายน้ำมา
กับน้องอีกคนนึงที่เขาไม่มีชูชีพนะ

เอ้ยพวกเราเดี๋ยวว่ายน้ำไปรวมกลุ่มตรงนั้น

ทุกคนฟังนะต้องมีสตินะ
มีชูชีพไม่จมไม่ตาย
แล้วโน่นไหว้ไปทางนั้นเลยเห็นไหม
เรือหลวงกระบุรีมาช่วยพวกเราแล้ว

บอกว่าตอนที่หมอแชมป์ช่วยผมมาได้นะ
ขึ้นมาบนเรือหมอแชมป์นั่นแหละ

แล้วก็บอกว่าโดมโดมรอดแล้วนะ
โดมขอได้ไหมชูชีพนี้แกะออกให้หน่อย
เดี๋ยวหมอจะไปช่วยคนอื่นที่อยู่ตรงท้ายเรือ
แล้วพลทหารโดมเนี่ยก็ถอดชูชีพให้
พลทหารโดมยืนยันนะว่าหมอแชมป์น่ะขึ้นเรือมาแล้ว
แล้วหมอแชมป์ร่างกายแข็งแรง
ถามว่าตอนนั้นหมอแชมป์มีบาดแผลมีอะไรหรือเปล่า
พลทหารโดมบอกว่าที่ผมเห็นผมจำได้ไม่มีเลยนะ
แต่กลายเป็นว่าพอเรือกลับมาเทียบท่า

เพราะว่าหมอแชมป์ช่วยชีวิตเขาแต่ไหนหมอแชมป์อยู่ไหน

คุณผู้ชมกลุ่มเพื่อนพี่น้องทหารเรือเนี่ยนะคะ
ทำเป็นรูปนี่นี่ให้ดูภาพนี้
มีข้อความเหมือนกับโปสเตอร์ค่ะ
เป็นการตามหาแล้วก็ให้กำลังใจหมอแชมป์
คุณผู้ชมดูข้อความที่เขียนไว้เห็นไหม
ก็บอกพันธาเอกคุณากรจิรยศหรือว่าแชมป์นะคะ
แล้วก็เขียนตัวเหลืองตรงกรอบเหลืองนี้
พวกเรารอนายอยู่นะน้องรัก
คือบอกในโปสเตอร์นี้บอกเลยว่าหมอแชมป์เป็นคนน่ารัก
ขยันขันแข็งมีความรับผิดชอบ
เสียสละแล้วก็มีจิตวิญญาณของความเป็นครูผู้สอนกู้ชีพ
พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา
โปสเตอร์นั้นก็เขียนเอาไว้ด้วยนะคะขอให้
คุณพระศรีรัตนไตยพระบารมีเสด็จเตี่ยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย
คุ้มครองแล้วก็น้อมนำหมอแชมป์กลับบ้านด้วยความปลอดภัย
พวกเรารอนายอยู่นะน้องรัก
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมในเฟซบุ๊ก
ในเฟซบุ๊คของเพื่อนพี่น้องทหารเรือเนี่ยโพสต์
เฝ้ารอการกลับมาของหมอแชมป์
คือเหมือนกับก็เขียนในติดตลกอะค่ะว่าแอบไปเที่ยวไหนอยู่
กลับบ้านได้แล้วนะพี่แชมป์ครอบครัว
พวกเราพี่น้องทัพเรือทุกคนเนี่ยทหารเรือทุกคนเนี่ย
ศิษย์ทุกคนรอกอดครูแชมป์กันอยู่นะ
แล้วบางคนบางโพสต์นะเดี๋ยวดูอีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่า

น้องแชมป์แล้วก็พลทหารอีกสองนายเนี่ยเป็นกลุ่มแรกๆที่สละเรือ
คุณผู้ชมในโพสต์เนี่ยเขาเขียนไว้ว่ามีชูชีพสองตัวเท่านั้น
แล้วใช้วิธีแชร์เสื้อชูชีพจับมือกันเป็นวงอะค่ะ
ลอยตัวนำพากำลังพลให้มาเจอเรือหลวงกระบุรีที่ไปช่วย
จนช่วยขึ้นมาได้แล้วหมอแชมป์ก็ยังบอกกับพลทหารโดม
ที่พลทหารโดมเล่าไงโดมโดมถอดเสื้อชูชีพให้พี่นะ
เดี๋ยวพี่จะไปช่วยคนอื่นที่อยู่ท้ายเรืออีกแต่พอมาตอนเช้าอะ
พอทุกคนไปดูทุกคนเจอแค่กระเป๋าของหมอแชมป์
แต่ตัวของหมอแชมป์น่ะไม่มีใครเห็นไม่รู้ว่าตอนนี้หมอแชมป์อยู่ที่ไหน
อีกคนนึงค่ะที่ยังสูญหายอยู่ก็คือพลทหารเบส
หรือว่าพลทหารชัยชนะช่างวาดประจำการอยู่บนเรือหลวงสุโขทัยนี่แหละค่ะ

ใช่ นี่เพื่อนก็โพสต์หาเหมือนกันนะ บอกว่ารออยู่นะเพื่อน
เมื่อวันที่หนึ่งธันวานะถ้าเกิดว่าย้อนไป
คือตัวพลทหารเบสเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊คค่ะคุณผู้ชม
มีการโพสต์คลิปนะเอาลงในติ๊กต๊อกค่ะ
บอกว่าขอบคุณประสบการณ์ดีในการเดินทางไปเวียดนาม สี่ วัน สาม คืน
แล้วในคลิปเนี่ยก็จะมีช่วงนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
ตอนที่พลทหารเบสเนี่ยยืนอยู่เหมือนกับมองวิวนี่นี่ค่ะ
ยืนมองผิวน้ำเบื้องหน้าอยู่อะค่ะ
อันนี้เป็นคลิปที่เคยโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกนะคะ
อันนี้เราก็รอคอยพลทหารเบสหมอแชมป์รวมถึงที่เหลือทั้งหมด

ใช่ค่ะ ยี่สิบสาม ชีวิต ขอให้กลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะ ยี่สิบสาม
ชีวิตที่ยังรอการค้นหาอยู่คุณผู้ชมฮะ
บางคนเป็นลูก บางคนเป็นพ่อบางคนเป็นเพื่อน
บางคนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ทุกคนอยากจะหาให้พบทั้ง ยี่สิบสาม ชีวิตครับ
ผมอยากจะตอกย้ำเรื่องของชูชีพอีกสักที
เดี๋ยวจะคิดว่าเราอ่านข่าวกันไปเอง
ไปฟังเสียงนะครับว่าไอ้ตอนที่คนเขาเล่าถึงการที่หมอแชมป์ไปช่วยไปปฏิบัติการ
แล้วไปขอเสื้อชูชีพเพื่อที่จะเอาเสื้อชูชีพที่มีไม่ไม่ไม่ครบ
ใช้ว่าไม่ครบแล้วกันนะไปช่วยคนอื่นต่อไปฟังหน่อยฮะ ถอดชูชีพถอดเข็มขัดกระเป๋ากระเป๋าเขาเอกสารเขา ปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปช่วยคนที่เหลือว่า
เขาเอาชูชีพผมบอกแกะแกะแกะ ชีพเขาก็เลยโยนให้คนอื่นแล้วไปช่วยคนอื่นต่อแล้วแต่ผมเข้าใจว่าเขาขึ้นแต่สมองขึ้นแน่นอน ขึ้นมาบนเรือแล้วแน่นอนเพราะนอนข้างผมตบไหล่ผมว่าโดมรอดแล้วนะ ก็อยู่ๆก็มีคนกำลังพลเรือกะมาถามเจ้าของกระเป๋าอยู่ไหน
พันจ่าเอกคุณากรอยู่ไหนผมก็บอกไอ้กระเป๋าตอนหมอนี่ก็อยู่ท้ายเรือไงช่วยคนอยู่ เออช่วยคนอยู่ท้ายเรือแล้วก็หายไปเลย นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ เมื่อกี้เสียงของพลทหารโดมนะ
เราจะพยายามให้คุณผู้ชมเห็นว่าเสื้อชูชีพผมเชื่อว่าเหลือเกิน
หลังจากนี้นะใครที่ได้ฟังเหตุการณ์นี้นะไม่ต้อง
ไม่ต้องเรือเรือทหารแบบนี้หรอก
ผมว่าท่านขึ้นเรือโดยสารที่ต้องเดินทางระยะไกลหน่อย
ท่านจะเดินไปหยิบเสื้อชูชีพมาใส่เอาไว้ เออ
ก็เพิ่มโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น ยามที่คุณประสบภัยตกน้ำไป ครับ ฮะ
แล้วบรรดาญาติครับคุณผู้ชมญาติของผู้ที่ยังสูญหายอยู่เขาก็รอ
มีส่วนหนึ่งอยู่ที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือท่าเรือเอกชน
จังหวัดประจวบคีริขันจะมีจังหวะที่นี่ฮะ
ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลเนี่ยได้เจอกับญาติญาติ ค่ะ
ด้วยความที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชา ท่านก็ต้องให้ข้อมูล
เล่าให้ญาติญาติฟังว่าตอนนี้การค้นหาเป็นอย่างไร
มีวินาทีหนึ่งคุณผู้ชมฮะญาติญาติ ก็ร้องไห้
ญาติญาติก็เสียงสั่นเคลือ
ไม่ต่างจากผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคหนึ่งเลยครับ
เจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณมากปุ๊บมาท่านตั้งแต่วันแรกท่าน ท่านเป็นห่วงใยปุ๊บแล้วก็รับทุกคนไว้เป็นส่วนพระองค์ที่จะที่ท่านจะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลครับครับ ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็บอกว่าเนี่ย ต้องช่วยให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช้กำลังเท่าไหร่ก็ต้องใช้ไป
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะต้องคอยดูแล

ถ้าในกรณีที่ เจอแล้วเรา ต้องต้องเสียชีวิตนะครับ
บอกว่าก็ต้องให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้
ผมว่าภาวนาวันนี้ก็ ทำพิธีบวงสรวงอะไรไปเยอะเลย

พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล
ท่านนั่ง ตรงข้ามกับบรรดาญาติผู้สูญหาย อืม
พูดกันสายตาประสานสายตา
แล้วบอกตามตรงว่า ท่านก็ภาวนานะ
ทำพิธีบวงสวงอยากจะให้เจอจริง
พยายามช่วยอย่างสุดความสามารถ
ในการจะตามหาอีกยี่สิบสามชีวิตที่ยังสูญหายอยู่
ท่านพูดไปก็เสียงสั่นเคลือไปครับ
นี่คือที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือท่าเรือเอกชน

ช่วงหนึ่งญาติญาติผู้สูญหายก็บอกว่า
ภาวนาขอให้คนที่ยังหาไม่เจอเนี่ยได้กลับมา
แล้วก็มีการอธิบายว่าตอนนี้กองทัพเรือเป็นหน่วยหลัก
แล้วก็เพิ่มพื้นที่ค้นหาแล้วให้มากขึ้นให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
มีเรือหลวงนราธิวาสเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งลำครับ
รวมไปถึงเรือหลวงตากศิลป์ที่กำลังมาสมทบอยู่
แล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนส่งกำลังบำรุง
จะไม่ให้พื้นที่ไหนหลุดรอดไปได้ครับ ต้องค้นหาทุกพื้นที่ครับ
แล้วทุกคนยังมีความหวังยังภาวนาให้เจอผู้ประสบภัย
ในสภาพที่ยังปลอดภัย
เมื่อวานนี้ญาติของผู้สูญหายหลายคนมานั่งรอ
หวังว่าจะเจอลูกหลานของตัวเองและรอดชีวิตกลับมาครับ
อย่างคุณผ่องศรีสุขสวัสดิ์
ท่านเป็นแม่ของพลฐานจิราวัฒน์ทูบหอมหรือเจมส์นั่นเองฮะ
ผ่องศรีก็รอปฏิหารให้เกิดขึ้นกับลูกของเธอ
ซึ่งไม่ว่า ลูกจะกลับมาในรูปแบบไหนเนี่ย

หลังทราบข่าวว่าลูกชายเธอก็เป็นหนึ่งในยี่สิบสามคน

และลูกชายของเธอเป็นคนที่ถ่ายรูปคู่
กับพลทหารชะนันยูแก่นศรียาที่รอดชีวิตกลับมาแล้ว
คือคนกลางเนี่ยคือพลทหาร

รัญยูนะ แต่ว่าลูกของคุณแม่คือแมสที่ห้อยเนี่ย ใช่ครับ
เออ พลฐานเจมส์นะหรือพลฐานจิราวัฒน์เนี่ย
ยังรอการค้นหาอยู่ครับแม่ผ่องศรีบอกว่าจนถึงตอนนี้ก็
ว่าลูกอยู่ที่ไหนแม่รักลูกมาก
อยากบอกว่าเป็นห่วงมากและขอให้กลับมาครับ
เป็นไร ก็อยากให้มีชีวิตอะค่ะ อยากให้เป็นทหารมันมีอะค่ะ นอกจากนี้ยังมีนางภัทรธิราพรนะครับ
เป็นน้าสาวของจาตรีสารวุฒิ

มากับญาติญาติก็เฝ้ารอติดตามข่าวสารครับ
ว่าลูกหลานเนี่ยจะขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่
น้าสาวของจาตรีสารวุฒิบอกว่า
หลานชายของเธอเนี่ยรักในหน้าที่และอาชีพทหารเรือมาก
มาประจำการอยู่บนเรือหลวงสุโขทัย
แม้ว่าตัวเธอเองซึ่งเป็นน้าสาวนะ
เคยแนะนำแล้วหลานเอ้ย ย้ายสังกัดดีกว่าไหม
แต่หลานสารวุฒิไม่ยอมไปครับ ยังไม่ยอมย้ายครับ
ครั้งสุดท้ายที่ได้ติดต่อกับหลานก็คือช่วงเย็นของวันเกิดเหตุนี่แหละ
ธันวาคมคุณผู้ชมฮะ
หลานโทรมาบอกกับพี่ชายซึ่งเป็นลูกชายของเธอว่า

แจ้งให้กับทางญาติทราบครับ
ครอบครัวได้แต่บอกว่าใส่เสื้อชูชีพไว้นะใส่เสื้อชูชีพไว้
บอกไปทั้งทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าหลานเนี่ยได้ใส่หรือเปล่า
กระทั่งช่วงบ่ายขณะที่นางภัทรธิราพรรอฟังข่าวอย่างใจจดใจจ่อ
ญาติของเธอโทรมาแจ้งเธอว่าเจ้าหน้าที่เจอจ่าตรีสราวุธนาดีแล้ว
โอ้โห แม้จะยังไม่ทราบว่าปลอดภัยหรือเปล่า
แต่ก็ ทำให้ครอบครัวเนี่ย โล่งใจไปได้ส่วนหนึ่งครับ
คือเมื่อกี้คือคือเขายืนยันแล้วเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ยืนยันค่ะยังยัง ใครใครใครโทรแจ้งข่าว น้องน้องที่ไหน น้องน้อง ไม่ไม่เขาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ที่ไปเจอจาตรีสารวุฒนาดี
คุณผู้ชมในทุกครั้งที่มีการโทรแจ้งให้ญาติทราบ
ก็ต้อง รอการยืนยันจากกองทัพเรืออีกครั้งวันนี้นะครับค่ะ ครับครับ
น่าจะมีการยืนยันว่าสถานะเป็นอย่างไร